เมื่อวานนี้เนี่ยเขามีงานใหญ่นะคะพิธีบวงสวงงานโซ่ลำลึกปีที่สี่สิบสองค่ะ
มีศิลปินลูกทุ่งไปร่วมงานแล้วก็ร่วมรำบวงสวง
บอกเลยว่าอ่อนช้อยสวยงามมาก
เมื่อวานนี้ค่ะที่บริเวณหน้าลานศูนย์วัฒนธรรมไทโซ่อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร
เขาเปิดงานเทศกาลโซ่ลำลึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบสอง แล้วนะคะ
และต้องบอกว่าบรรยากาศคุณผู้ชมค่ะดูซะก่อนมันคึกคักจริงคนไปร่วมงานเนี่ยเยอะนะ
พอเพิ่งกลับมาจากการจัดงานค่ะหลังจากเจอสถานการณ์โควิดระบาดไง
หมดโควิดปุ๊บอะจัดงานปั๊บเลยมีการเคลื่อนขบวนแห่เจ้าเมืองกุสุมานค่ะ
แล้วก็วัฒนธรรมวิถีชีวิตไทโซ่นะคะแล้วก็สักการะอนุสาวรีย์พระอรัญอาสา
การแสดงพิธีเหยารำโซ่ทั่งบั้ง การเล่นลายกลองค่ะ
รวมถึงการจัดแสดงนิทัศกาลวิถีชีวิตไทโซ่แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษ
ในปีนี้ค่ะมีคนบันเทิงมาร่วมงานด้วยเหมือนกัน
พี่หญิงทิติการค่ะพี่พิมพาพรสิริพี่กล้วยปาธนาค่ะ
แล้วก็น้องไข่มุกรุ่งรัฐค่ะคุณผู้ชมนางเอกละครดังแหมเข้ามาร่วมงาน
เข้าธีมละครเขาเลยนะคนนี้นางเอกของสิ้นลายโซ่
แต่งตัวสวยกันจังเลย มันเป็นผ้าสิ้นที่มันเป็นลายโซ่
เป็นเอกลักษณ์ของนครพนมเป็นแบบประจำพื้นถิ่นเลยอะ
นี่ไงนะคะมาทำพิธีบายสีสู่ขวัญคุณผู้ชมค่ะ
ผูกข้อไม้ข้อมือนะรับขวัญกันอย่างอบอุ่น
และที่สำคัญดูซะก่อนนี่ไฮไลท์ของงานเลยค่ะ
สวยมากน้องไข่มุกนะคะร่วมกับชาวอำเภอกุศุมานค่ะ
กว่า ห้าร้อย คนเลยนะ เออมาร่วมรำบวงสรวงพระอรัญญาอาสา
หรือว่าอดีตเจ้าเมืองกุศุมารคนแรกค่ะ
คุณผู้ชมดูลีลาของน้องไข่มุกซะก่อนมันอ่อนช้อยสวยงาม
ไม่แพ้นางรำมืออาชีพเลยนะน้องไข่มุกค่ะร่วมรำด้วยกันสามบทเพลง
ซึ่งเป็นเพลงที่มีเนื้อหาสื่อถึงความเป็นมาของชาวกุสุมานนะคะ
ได้รับเสียงปรบมือจากคุณผู้ชมนะที่มารอชมกันอย่างล้นหลามเลย
แล้วก็มีชาวบ้านมาขอถ่ายรูปกับน้องกันคึกคักเลยนะคะ

การรำวัฒนธรรมร่วมกันแบบนี้มันดังดังดังดังจริงนะคะคุณผู้ชมทั้งจังหวัด อืมใช่ใช่เป็นการส่งเสริมด้วยแล้วก็ สืบสาน ประเพณีอะไร ต่างๆด้วยนะวัฒนธรรมท้องถิ่นแบบนี้วัฒนธรรมพื้นถิ่นแบบนี้ สุดยอดเลยค่ะ การท่องเที่ยวเนาะอืม ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ